มีอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นกับตาหลานคู่หนึ่งนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ
คุณตาในวัยหกสิบสองปีหลานชายในวัยหกขวบถูกรถชนจนเสียชีวิตทั้งคู่
คนที่ขับรถเนี่ยเป็นรถกระบะตราโล่ของตำรวจนะฮะชนเข้าอย่างจังเลยนะครับ
ปรากฏว่าตำรวจที่ขับรถบอกว่าถูกรถตัดหน้า รถของตากับหลานเนี่ยขี่มาตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุครับรถกระบะคันนี้นะฮะรถกระบะตาโร่ของตำรวจนะครับ
บริเวณทางแยกเลี้ยวเข้าบ้านนารายถนนบ้านผือน้ำสมบ้านโนนวารี
ตำบลบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเป็นถนนสองเลนนะครับ
กำลังก่อสร้างขยายถนนไหลทางเนี่ยลึกกว่าถนนสามสิบเซนติเมตร
นายอำพรยุบลพันธ์อายุหกสิบสองปีเป็นชาวบ้านบ้านค้ออำเภอบ้านผือ
เสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับสภาพคือคอหักแขนซ้ายหัก
เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุเลยนะครับแล้วก็มีผู้ที่บาดเจ็บอีกคนนึง
ก็คือเด็กชายธิรยุทธ์อายุหกขวบนะมีบาดแผลที่หน้าผากนะครับ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าน้องไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เด็กชายธีรยุทธ์คือหลานชายของนายอำพรนะฮะ จักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟสีดำนะครับของนายอำพรเนี่ยตกอยู่ที่ไหล่ถนนตรงข้ามกับจุดที่พบศพนะครับ
สภาพด้านหน้าพังยับเยินแบบนี้ นี่ครับ
ส่วนรถคู่กรณีนะครับเป็นรถกระบะตราโล่ของตำรวจอีซูซูดีแม็กซ์
ทะเบียนตราโล่นะครับห้าศูนย์หกหนึ่งสอง ภูทรจังหวัดเลยนี่ฮะ
ก็เสียหลักหน้ารถตกไหลถนนนะครับมีรอยเฉียวชนด้านหน้าบริเวณด้านหน้าขวานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับพบว่าเป็นถนนสองเลนกำลังก่อสร้างขยายทาง
ยังมีชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ที่ถูกชนเนี่ยยังวางไว้ตรงจุดเกิดเหตุ
โดยจุดที่พันตำรวจโทสมนึกขับรถมาเป็นทางลงเนินนะฮะ เราได้สอบถามไปยังคนขับรถแล้วนะครับ
สพเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลยคนขับรถกระบะตราโล่
ที่ชนจักรยานยนต์ของสองตาหลาน พันตำรวจโทสมนึกบอก
ว่าขณะที่เกิดเหตุกำลังจะเดินทางไปจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนมีการก่อ
สร้างขยายถนนทำให้ไม่มีไหลทางตัวเองก็ขับรถมุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านผือ
ส่วนนายอำพรเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์สวนทางมา
มีหลานชายซ้อนท้ายมาด้วยพันตำรวจโทสมนึกบอกว่า
จักรยานยนต์ของนายอำพรเนี่ยเลี้ยวตัดหน้า
เพื่อเข้าซอยหมู่บ้านนารายอย่างกระชั้นชิดนี่ฮะแบบนี้ครับ
ทำให้ตัวเองเบรกรถไม่ทันนะฮะความจริงเบรกเต็มแรงแล้ว
แต่มันไม่ทัน รถที่ขับมาก็เลยพุ่งชนจักรยานยนต์ของตากับหลานอย่างแรง
จักรยานยนต์กระเด็นไปตกถนนตาเนี่ยเสียชีวิตคาที่ส่วนหลานชายบาดเจ็บ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ขณะที่พันตำรวจโทสมนึกคนขับรถกระบะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ โดยตำรวจคนนี้บอกว่าหลังเกิดเหตุ
ยังไม่ได้ไปร่วมงานศพของสองตาหลานเพราะว่าตอนนี้
ตัวเองก็ต้องรักษาอาการฟกช้ำอยู่ที่บ้าน
สมุนไพรอยู่ที่บ้านก็เลยให้ภรรยาเดินทางไปร่วมงานแทน
ครับ ครับ
แล้วแล้วพี่ตอนตอนนั้นพี่ขับมาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
แปดสิบพี่ขับมาเลนไหนครับ เอ่อเข้าบ้านเข้าบ้านครับจากน้ำสูงเข้าบ้าน ผมนึกว่าเขาจะจอดไงผมก็เลย ชะลอชะลอแล้ว
ทีนี้เขาเขาไม่จอดไงเขาก็เลยเบรกเบรกประมาณสักสี่ห้าเมตรเนี่ยแหละ

เบรกแล้วทีนี้พวงมาลัยมันล็อกไงมันก็เลยไถไปเลย
ขณะที่ หลานสาวของนายอำพรนะครับบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุก็ตกใจนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้รีบเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
พอมาถึงพบว่าตาเสียชีวิตแล้ว
ส่วนหลานชายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ในที่เกิดเหตุไม่เจอคู่กรณีนะครับตอนนั้นพอรู้ว่าหลานไปอยู่โรงพยาบาล
ก็รีบไปโรงพยาบาลนะครับก็ติดต่อก็ไม่ได้
ไม่ได้เจอคู่กรณีอยู่ดีนะครับพอได้รับศพตากับหลานมา
ก็นำมาจัดงานศพที่บ้านคู่กรณีก็ยังไม่มาร่วมงานศพ
ทำให้ไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนเกิดเหตุ
นะฮะอันนี้หลานของ ตาอำพรบอกนะครับ แล้วก็บอกว่า ได้เจอแต่ภรรยาที่เขามาร่วมงานศพนะ
ก็มีคนให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุพันตำรวจโทสมนึกเนี่ยขับรถตราโล่มา
แล้วขับมาเร็วมาก จนชนจักรยานยนต์ของตาอำพร อยากจะถามว่าทำไมต้องขับรถเร็วขนาดนั้น
แล้วการที่อ้างว่าไม่รู้ว่าในการขับรถบริเวณนั้นน่ะ ต้องใช้ความเร็วเกิน เกินเท่าไหร่กันแน่อะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าฟังไม่ขึ้นเพราะว่าเป็นผู้รักษากฎหมายเป็นตำรวจไง
ก็ต้องรู้ว่าเส้นทางแบบไหนต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ควรจะขับอะไรยังไง ค่ะ มีผู้คนมาบอกว่าเออโอเคเขามาเร็วเร็วมากแล้วก็คือ อัดคาที่เลยคือด้วยความที่ทางก่อสร้างไม่ได้เร็วแต่คุณบอกว่าแปดสิบแต่ทุกคนเคยขับแน่นอนผ่านถนนทางก่อสร้างทุกที่เขียนขับไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณเป็นตำรวจคุณเป็นคนสร้างกฎหมายคุณเป็นคนเขียนกฎหมายกฎหมายอยู่ในมือคุณในเมื่อวันนี้คุณ
แล้วคุณจะไปจับคนอื่นได้ยังไงประชาชนเขาจะเชื่อฟังคุณได้ยังไง
ทีนี้หลานหนูก็บอกว่าพ่อ แล้วหนูก็ทำแล้วหลานล่ะ
น้องเสียแล้ว แล้วหนูไม่พูดอะไร ล้มทั้งยืนนะพี่
ส่วนเรื่องนี้นะครับทางตำรวจเนี่ยตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อประกอบสำนวนคดีนะครับยังไม่ได้แจ้งข้อหากับพันตำรวจโทสมนึก
ที่ขับรถชนสองตาหลานจนเสียชีวิตนะครับแต่ทางตำรวจเขาก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็น
กับทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนเรื่องการขับรถของราชการ
เอาไปใช้ในเวลานอกราชการด้วยเรื่องนี้ทางตำรวจที่จังหวัดเลยนะครับ
บอกว่าก็จะมีการสอบสวนนะแต่ว่าตามปกติแล้ว
ตำรวจภูทรจังหวัดอุบรัชธานีเนี่ย ไม่สามารถเอารถไปใช้ส่วนตัวได้
สามารถทำภารกิจได้อย่างเดียวนะฮะตามปกติแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเขาไปทำภารกิจแบบไหนอะไรยังไง